สวัสดีครับวันนี้ตลอดทั้งวันหลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
และแน่นอนฝนที่ตกลงมาในครั้งนี้ถือว่าเป็นฝนที่มีความรุนแรงบางจุดบางพื้นที่ครับ
สามารถจะสร้างความสูญเสียให้เกิดขึ้นเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าจุดไหนที่กลุ่มฝนนั้นผ่านไปแล้วอากาศก็จะเย็นลงนะครับ
จุดไหนฝนที่ยังไม่ถึงอากาศยังคงร้อนอบอ้าวอย่างต่อเนื่องนะครับ
สิ่งนี้เองก็เป็นผลพวงมาจากการที่มีบริเวณความกดอากาศสูงแผ่ลงมาปะทะกับอากาศร้อนที่ปกคลุมเมืองไทยก่อนหน้านี้
ทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูกันใหม่นะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
หลังจากที่กลุ่มฝนฟ้าขนองที่เข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเรา
ซึ่งเป็นผลพวงมาจากบริเวณความกดอากาศสูงที่แผลลงมาในช่วงสัปดาห์นี้
หลังจากนั้นครับสัปดาห์หน้าภาพรวมจะเป็นอย่างไรนะครับ
คุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าน่าจับตามองนะครับถึงแม้ว่าในช่วงสัปดาห์หน้านั้นนะครับ
บริเวณความกดอากาศสูงจะไม่ได้มีบทบาทกับเมืองไทยของเรามากนักนะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการเคลื่อนตัวของบริเวณ กระแสลมหนึ่งนะครับ
ซึ่งมีชื่อเรียกว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับเป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและรุนแรงนะครับความเร็วของเขาเนี่ยนะครับพอๆกับพายุเลยทีเดียวเคลื่อนที่สูงจากพื้นดินประมาณห้ากิโลเมตรนะครับระหว่างเคลื่อนนั้นก็มีการดูดเอาความร้อนขึ้นมาครับดังนั้น
การที่กระแสลมแบบนี้เคลื่อนที่ผ่านเนี่ยนะครับก็จะทำให้อากาศนั้นค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ
และการเคลื่อนที่แบบคลื่นเองก็ทำให้หลังจากที่มีอากาศร้อนแล้วอากาศก็จะเย็นลงนั่นเองครับ
นี่คือหนึ่งปัจจัยที่น่าจับตามองที่จะเข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเราในช่วงสัปดาห์หน้าเป็นอย่างไร

จากการคาดการณ์ของกรมบุตุนิยมวิทยานะครับ
เป็นการเคลื่อนตัวของกระแสลมที่มีความสูงจากพื้นดินประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ

ก่อนหน้านี้เขาไปเคลื่อนตัวผ่านแถวบริเวณทางภาคเหนือภาคอีสานสักส่วนใหญ่นะครับ

ก็จะพบว่ามีการเคลื่อนลงมาปกคลุมถึงบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ

บริเวณแถวตอนกลางประเทศไทยคงจะต้องเตรียมรับมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
กับความแปรปวนสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้น

หลังจากที่เจออากาศร้อนเจอฝน
สิ่งที่ตามมาก็จะเจอกับความเย็นที่ถูกอากาศด้านบนกดลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่คือความแปรปวนที่น่าจับตามองอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ
ที่ต้องเฝ้าติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ